ส่วนอีกหนึ่งข่าวข่าวนี้ก็ติดตามกันมาแล้วรอบนึง
เพราะว่าวันก่อนเนี่ยเพิ่งไปถามหนุ่มแกงส้มธนทัศน์มาเองว่า
ตกลงความสัมพันธ์กับคุณดาโอเกะนี่มันยังไงกัน
แกงส้มก็บอกไปแล้วไงว่าก็ยังไม่ได้ใช้สถานะว่าแฟนกัน
แต่ว่าก็รู้กันอยู่แต่ก็ไม่พร้อมที่จะลงรูปคู่
แต่แก๊งส้มบอกว่าเนี่ยช่วงนี้บ้างานนะทำงานเยอะแต่ก็ยังไม่ได้เลิกกัน
เอ๊ะงงไหมคุณ ไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ยังไม่ได้เลิกกัน งงนิดนึง
แต่พูดถึงพี่ชายหน่อยนะคะพี่ฮั่นพี่ฮั่นฮั่นอิสริยะเนี่ย
งส้มเขาบอกว่าถึงแม้ว่าฮั่นกับแกงส้มก็ไม่ค่อยได้เจอกัน
แต่ก็ยังรู้ว่าฮั่นเนี่ยก็ยังหวานกับจียอนเหมือนกันนะ
ไม่ได้งอนกันบ่อยคือมีข่าวเมาส์ออกมาบ่อยว่าฮันกับจียอนเขางอนกัน
งส้มบอกว่าแกงส้มเนี่ยเขาตั้งใจมากเขาทุ่มเทมาก
ทั้งแรงทุ่มเททั้งเงินหมดหน้าตักไปเลย
หวังจะดันเด็กไม่หวังให้รวยเลยล่ะจ๊ะ
ก็เดี๋ยว จะได้ออกมาเห็นหน้าค่าตากันเร็วๆนี้
ผมบอกเลยว่ามันทำมันไม่รวยครับผมพูดตรง
ขอแค่น้องๆออกมาแล้วน้องเขาเก่งได้มาตรฐาน

ผมเจอพี่ฮั่นล่าสุดตอนไปถ่ายรายการด้วยกันใช่ครับ
แต่เขาก็ดูแฮปปี้ดีก็ยินดีกับเขาด้วยครับ